อะไรแซ่บกินกันที่จังหวัดอำนาจเจริญกับร้าน
ส้มตำยายเพลิงระเบิดระเบิงในตำนานติดตามกับช่วง

ไม่ไหวแล้วขอตีตัวไปอำนาจเจริญเลยได้ไหม
คุณค่ะเอาตอนแรกตำตำพริกก่อนและเห็นน้ำปลาร้ามันเจ้มจ้นมาก
ไปส่องกันที่นี่เลยร้านส้มตำยายเพิงครกแบบใหญ่บิ๊กเบิ้ม
คนรู้จักทั่วสารทิศคุณรู้ไหมว่าดังในโซเชียล
ดิฉันดูบ่อยมากสังเกตว่ามะละกอเขาจะเป็นต่อน

ผมชอบคำเรียกนะมะละกอเป็นต่อน

นาจิกอำเภอเมืองอำนาจริงคุณยายทองแดงค่ะ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของร้านนี้นะคะ
ร้านนี้เขาขายตั้งแต่ปีพศ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โอ้โห เริ่มจากทุนตอนนั้นน่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วก็มาร่วมทำบุญห้าร้อยบาทเหลือ หนึ่งพัน บาท
แล้วรู้ไหม หนึ่งพัน บาทที่เขามาทำบุญ มาทำทุนนะ
คุณยายบอกอธิษฐานขอให้ค้าขายดี
วันนั้นขายได้พันห้าเลย
โอ้โห คืนทุนเรียบร้อย
ใช่จากนั้นก็เริ่มทำร้านส้มตำมาเรื่อยจนถึงตอนนี้นะคะ
บอกเลยร้านดังมากแล้วที่มาของครกยักษ์ก็คือ
อยากจะทำให้ทันลูกค้าเพราะว่าตอนนี้ขายดีมากเวอร์เวอร์
ตำครั้งหนึ่งตักขายได้ร้อยห้าสิบถึง
ร้อยถุงราคาถุงละห้าสิบบาทจ้า
ลูกค้าหลายคนติดใจคือมันแซ่บถึงขนาดนั้นอะ
บางคนบอกว่าจะซื้อไปต่างประเทศอะคุณ
คือเมื่อก่อนใช้พริกสดก็เปลี่ยนมาใช้เป็นพริกแห้ง
เนี่ยสูตรพริกแห้งมันจะมีความหอมอร่อยกว่า
แช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้สองเดือน

เดือนสองเดือนเก็บได้เลยรสชาติยังคงเหมือนเดิม
ยายบอกอย่างนี้สำหรับใครที่อยากจะชิมส้มตำยายเพิงนะจ๊ะ
เดินทางมาได้ที่บ้านเชือกตำบลนาจิกอำเภอเมืองอำนาจริญ
ร้านตั้งอยู่ติดถนนทางเข้าหมู่บ้าน
เยื้องกับทางเข้าองค์การบริหารส่วนตำบลนาจิก

อันนี้ซื้อไปไปกินเองหรือไปแจกเนี่ย

อะนึกออกไหมเพื่อนบ้านฝากฮิ้วอะไรอย่างนี้
มีไหมมีใครช่างภาพแถวนี้จะไปอำนาจเจริญไหมคะ ฝากซื้อที
หิ้วเขาบอกเก็บได้สองเดือนอะแช่ตู้เย็นอะ

เพราะปกติส้มตำพูดตรงแป๊บเดียวอะเซ็ง เออใช่ไหม

เอาลองดูใครมีโอกาสแวะไปหายาเพลิงก่อนไปเลยค่ะ

น้ำลายออกใช่ไหมอาการเวลาได้เห็นของอร่อยหรือ
ได้กินของอร่อยมันก็จะมีอาการแบบนี้เหมือน